มาดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์เสี่ยมรับซื้อเศษยางฆ่ายกครัวสามศพ
ตอนแรกก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าฝ่ายผู้ชายเขาไม่พอใจหรือเปล่า
ฝ่ายผู้หญิงนั้นกลับไปดูแลลูกของสามีเก่า
ญาติญาติบอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าฝ่ายผู้ชายนั้นรู้ดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุนั้นคือนายจรูนดวงขวัญอายุห้าสิบห้าปี
เป็นเสียมรับซื้อเศษยางแล้วก็เป็นร่างทรงก่อเหตุยิงนางเรนู
ซึ่งเป็นภรรยาใหม่แล้วก็ลูกชายเป็นลูกของอดีตภรรยา
เสียชีวิตรวมสามศพนะฮะแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไปด้วย
ในบ้านพักเลขที่ แปดสิบเอ็ด อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
วันนี้เนี่ยทางด้านของนางปรารถเจริญพรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของนายจรูนบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวพี่ชายไปหาเธอที่บ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน
แล้วก็บ่นตลอดว่ามีอาการปวดหัว
ก็เลยแนะนำให้พี่ชายให้พยายามกินยารักษาอาการป่วยทางจิต
ที่เป็นมาตลอดที่หมอสั่งแล้วก็อย่าลืมอาการจะดีขึ้น
เพราะพี่ชายเคยรักษามานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาหลายปีด้วย
ส่วนปัญหาระหว่างพี่ชายกับภรรยาใหม่เนี่ยนะฮะ

ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอด

จึงไม่มั่นใจว่าสาเหตุที่พี่ชายทำเนี่ยมันเกิดจากเรื่องอะไร
ขณะที่นางอนงราชเมืองฝางอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของนางสาวเรนูผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
เดือนก่อนนะน้องสาวเนี่ยเพิ่งจะเริ่มคบกับนายจรูนทั้งคู่รักกันมาก
เธอเองก็ยังดีใจกับน้องสาวนะได้คบกับคนดีดูแลน้องสาวได้
แต่น้องสาวบอกเพียงว่าเห็นนายจรูนกินยาเป็นประจำ
ก็เข้าใจว่ายาที่กินนั้นเป็นยาคลายเครียด
น้องสาวไม่รู้มาก่อนเลยว่านายจรูนนั้นมีอาการทางจิตประสาท
ญาติญาติเองก็ไม่ทราบเพิ่งรู้จากข่าวที่เกิดขึ้น
ส่วนประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจรูนอาจจะไม่พอใจที่เรนู
เยี่ยมลูกกับสามีเก่าหรือเปล่า
ญาติยืนยันว่าไม่ใช่เพราะที่ผ่านมาจรูนนั้นรับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีครับ
ส่วนประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจรูนอาจจะไม่พอใจที่เรนูไปเยี่ยมลูกกับสามีเก่าหรือเป็นอย่างดีครับ